ขี่จักรยานยนต์ไล่จับน้องฟลุ๊กกับเพื่อนอีกสองคน

ตำรวจถีบจักรยานที่น้องฟลุ๊กนั่งมาหรือเปล่า
วันนี้ตำรวจเขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับนั่นเป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นด้วยตาตัวเอง
แต่ก็ไม่มีใครเห็นว่าท่อนล่างมันเป็นยังไง

แต่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ตำรวจสายตรวจนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกลุ่มวัยรุ่นมาจนถึงจุดเกิดเหตุ
จักรยานยนต์ของตำรวจขี่มาประกบจักรยานยนต์ของวัยรุ่นที่ซ้อน

แต่ไม่เป็นผลฮะจังหวะนี้ฮะ
ครับขับตีคู่กันไป
เราเห็นจากภาพลักษณะคือหัวรถเนี่ยมันหันเข้าหากัน

จะดูลำบากนะครับว่าเกี่ยวกันล้ม
หรือว่ามีใครถีบรถของวัยรุ่นสามคนนั้นหรือเปล่า
พลตำรวจโทษพักกพงศ์พงเพตรานะครับ
จากการตรวจสอบนะครับไม่พบว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากตำรวจ
ด้านพันตำรวจโทพีรรัตน์โยมาท่านรองผู้กำกับการสอนอดินแดง
เปิดเผยบอกว่าตำรวจสายตรวจไล่ติดตามกลุ่มวัยรุ่น
ไปเกือบสองกิโลเมตรโดยเรียกให้หยุดรถจอดเนี่ยนะฮะสามครั้ง
แต่ไม่จอด จนมาถึงจังหวะที่มาขี่ประกบกันครับ
จากภาพจะเห็นว่าสายตรวจเนี่ย ท้ายรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นเนี่ย
ลับเบี่ยงมา ทางขวาทำให้ กระแทก กับหน้า รถ จักรยานยนต์ของ สายตรวจก็ หัวใจ เข้าใจครับกระแทก กับ เอ่อ หน้าร
โดยรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นนะครับพุ่งไปทางซ้าย
ชนขอบถนนแล้วก็ล้มลง
ทำให้เกิดอุบัติเหตุและเกิดการเสียชีวิตขึ้น
ขณะที่นางสาวนรมนคำหารแม่ของน้องฟลุ๊กว่ายังไง
พอตำรวจออกมาแถลงข่าวแบบนี้
คุณแม่บอกว่าส่วนตัวมองว่าการที่เด็กอายุ๑๕
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบนถนนตามปกติแบบนี้นะ
แล้วจู่มีรถตำรวจไล่จี้มาส่องไฟมา
สั่งให้หยุดรถเนี่ยแม่บอกว่าเป็นเด็ก
เด็กก็น่าจะตกใจตกใจด้วยกลัวด้วย
ส่วนสิ่งที่ครอบครัวยังไม่เคลียร์ใจอีกสองประเด็นมีอะไรครับ
นั่นคือตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้นะ
ตำรวจสายตรวจคู่กรณีไม่เคยเข้ามาแสดงความรับผิดชอบ

มีเพียงแต่ท่านผู้กำกับสนดินแดงนะครับ

แล้วก็ร่วมพิธีสวดอภิษฐรรมเพียงหนึ่งคืน

ตอนจะผ่าพิสูจนศพกันไม่ตามฉันก่อนล่ะ
เรื่องนี้เราก็อยากได้ความเป็นธรรมเหมือนกัน
ที่ว่าออกมาพูดคุยหน่อยว่าทำไมถึงผ่าศพ โดยภารการ
ที่ว่าไม่ขออนุญาตผู้ปกครอง
แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าน้องเสียชีวิต
ส่วนประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในข่าว
ที่บอกว่ามีการไปพบนะฮะกัญชาเนี่ย
ตำรวจบอกว่าใต้เบาะรถมีน้ำกระท่อมกับกัญชาเนี่ย
แม่เรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยเอาหลักฐานมาแสดง
แล้วก็เอาพยานมายืนยันด้วย
เพราะเธอบอกว่าลูกฉันฉันเกิดออกมา
ฉันรู้จักเขาดีเขาเป็นนักกีฬาไอยาเสพติดเนี่ย
เขาไม่ยุ่งเกี่ยวหรอกคุณแม่บอกแบบนั้นฮะ
ความกังขาของคุณแม่ก็มีหลายประเด็นนะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานที่คุณแม่บอกว่า
ทำไมลูกเสียชีวิตตั้งแต่ตอนกลางคืนสิบเอ็ดโมงแม่ถึงเพิ่งรู้
พอไปโรงพยาบาลยังมีการบอกว่าเป็นศพไร้ญาติด้วย

แล้วกล้องที่เมื่อสักครู่เห็นก็เป็นกล้องจากมุมของตำรวจด้วย
ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบอยู่ดีว่ารถของน้องฟลุ๊กนั้นล้มเพราะอะไร